สนับสนุนโดยมองเฟลอน้ำแร่รสชาติดี
ที่เชฟระดับนานาชาติแนะนำ
แล้วอยากจะเตือนทุกๆท่านค่ะว่าเราสามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้
แต่อย่าลืมที่จะเคารพกันและกันด้วยนะคะ